สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมจุติไกรฤกษ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ขอ ขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ได้ให้เกียรติ
ตรวจสอบการทำงานของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานว่าผม ได้จดเรื่องประเด็นที่ท่านสมาชิก
ได้กล่าวหาผมหลายสิบประเด็นครับท่านประธานครับ จริงบ้าง
ผิดพลาดจากข้อเท็จจริงบ้าง จริงครึ่งเท็จครึ่งบ้าง
แต่ผมยืนยันครับว่าความรู้สึกของผมที่มาเป็นผู้บริหารกระทรวงนี้
อยากให้การแข่งชาตินั้นมีการเปลี่ยนแปลง
แน่นอนครับผมสนับสนุน สิ่งที่ท่านจะยื่น ให้กับปปช.
เพื่อตรวจสอบการบริหารงานที่ท่านคิดว่าผิดปกติ
ผมกลับเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าในเบื้องต้นนี้
ท่านผู้สมาชิกผู้อภิปรายนั้นได้กล่าวย้อนไปถึงเรื่องเกิดตั้งแต่ปี สองห้า
ผมกำลังให้ ท่านผู้บริหารการแข่งแห่งชาตินั้นไปค้นเอกสารมาชี้แจงสภาให้ได้เข้าใจในคืนนี้
ข้อกล่าวหาสิ่งที่ท่านคิดนั้น ไม่เป็นความจริง
สิ่งที่อยากจะกราบเรียนสภาผู้แทนราษฎรก็คือว่า ด้วยความเคารพในการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎร
ของเรื่องที่ท่านสมาชิกได้หยิบยกขึ้นมาพูดวันนี้เนี่ย เกิดขึ้น ก่อนผมจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรี
แต่ผมไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบครับ มาก็ต้องแก้ไข ปัญหาที่เคยหมกหมมมานานก็ต้องมาแก้ไข
ผมกราบเรียนท่านประธานว่า สภาผู้แทนราษฎรนั้นควรจะรับทราบว่า
เมื่อ รัฐบาลชุดนี้ ได้มอบให้ผมมากำกับ
ดูแลการแข่งแห่งชาตินั้น ในเดือนแรกที่เราเข้าไป
การแห่งชาติ ว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ได้ตรวจสอบบัญชีการเคหะ
และได้พบความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับบริษัทลูกการเคหะ
และการจัดการทรัพย์สินของการเคหะที่มีปัญหา
สตงได้ส่งผลวิเคราะห์ พร้อมเสนอแนะให้ดำเนินการ
เกี่ยวกับทรัพย์สินของการเคหะ ที่สตงตรวจพบคือหนึ่ง
ความผิดปกติของการจัดทำบัญชีที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน
สตงตรวจพบปัญหาและความผิดปกติเกี่ยวกับการใช้บริษัทลูก
และผลประโยชน์ทับซ้อนในบริษัทลูกเซมโก้
เสนอให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
หากพบความไม่โปร่งใสในการแต่งตั้งและการบริหารงานของกรรมการผู้จัดการเซมโก้
ทำให้คานแขกเสียประโยชน์ ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำความผิด
ให้ดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิด
และควรกำหนดมาตรการควบคุมเพื่อให้เกิดการบริหารงานเป็นไปด้วยความโปร่งใส
ทักท้วงเรื่องคืนเงินประกันล่าช้าและมีข้อร้องเรียนด้วย
ผมกลับเรียนท่านประธานว่า ผมยินยอมให้สภานี้ตรวจสอบผมเต็มที่
แต่ผมนั้นจะไม่ยอมให้ใครมาบิดเบือนข้อเท็จจริง
ขอกลับเรียนท่านประธานว่าผมขอใช้เวลานิดเดียว ใน สิบเจ็ด ประเด็นที่ผมคิดว่า
ท่านผู้อภิปรายนั้นได้ใช้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมาก
และเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดที่ ทำให้การแข่งแห่งชาติเสียหาย
ทำให้ผมเสียหายและทำให้รัฐบาลเสียหาย
เพื่อไม่ให้เสียเวลาต่อสภาชุดนี้จะขอท่าน อนุญาตท่านประธานว่า
กรุณาให้ท่านสมาชิกท่านต่อไปได้อภิปรายไม่วางใจ
แล้วผมจะใช้เวลาระหว่างนั้นรวบรวมเอกสารมาขอท่านประธานใช้สิทธิ์
ในการชี้แจงต่อสภา เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
ในหลายสิบประเด็นที่ได้กล่าวมาเช่น
กราบเรียนว่า ผมปฏิเสธว่าผมไม่เคยแอบอ้างสถาบัน

สอง ท่านผู้อภิปรายนั้นพูดตลอดเวลาว่า
เขาเล่าต่อต่อมา ฟังว่าเขาเล่าต่อต่อมา
แล้วก็โครงการต่างๆที่บอกว่าใช้เวลาสองร้อยปีกว่าจะคุ้มทุนนั้น
เกิดอะไรขึ้นและข้อมูลนั้นมาจากไหน
นอกจากนั้นแล้ว การอ้างมติคณะรัฐมนตรี

การอ้างวันที่ผู้ว่านั้นพ้นจากตำแหน่งนั้น
เป็นข้อมูลที่ผิดจากข้อเท็จจริงทั้งหมด
หากปล่อยไว้ไม่ชี้แจง
สภานี้ก็จะเข้าใจผิดว่ามีการทุจริตจริงเกิดขึ้น
ทั้งที่ รัฐบาลชุดนี้ได้มอบให้ผมนั้น
เข้าไปจัดการกับปัญหาของการแห่งชาติ

ตามข้อสังเกตของสตงและข้อสังเกตของปปช.
เรื่องที่ท่านสมาชิกนั้นได้บอกว่าจะเสนอปปชนั้น

ได้ส่งหลายเรื่องที่สอบพบแล้ว

กราบเรียนท่านประธานผ่านท่านสมาชิก
เพื่อท่านสมาชิกจะได้สบายใจว่า

เป็นความเป็นไปด้วยความตั้งใจดี
ที่จะให้พี่น้องนั้นมีบ้านที่อยู่
เราได้ปรับปรับการทำงาน

ขายเพื่อกำไรเชิงพาณิชย์

ซื้อบ้านหรือเช่าบ้านดีอยู่เลย

เช่น บริษัทรับเหมาเช่าช่วง

แล้วก็ไปปล่อยกู้ให้กับชาวบ้าน
จนจด ยากจน
เดือน สองพันห้าร้อย เดือน สามพัน กว่าบาท

จึงทำให้มีผู้เสียประโยชน์มากมาย
จึงเป็นที่มาของคำเล่า ข่าวต่างนั้น
โดยเล่าฟังความข้างเดียว

มาเสนอให้กับท่านสมาชิกที่ตรวจสอบ
จึงเป็นที่มาของข้อมูลที่คาดเคลื่อน

อนุญาตท่านประธานครับว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาของสภา
ผมรักษา สัดส่วนโคต้าเวลาผม

ของท่านรัฐมนตรีจุติคงไม่มีรายชื่อที่จะอภิปรายนะครับ
ต่อไปคงจะเป็นของ

พี่พี่ ผมขอนิดเดียวท่านท่านสลันครับ

ท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีจุติมีผมอภิปรายท่านเดียวครับ

เมื่อสักครู่ในบางคำถามที่ท่านได้ลิดไว้
ก็ขอขอบคุณครับท่านลิสต์ไว้สิบเจ็ดประเด็น
ในประเด็นไหนที่ท่านทราบท่านสามารถตอบได้เลยครับ
เมื่อสักครู่ในประเด็นเรื่องของแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมเองก็บอกไว้แล้วว่าประเด็นนี้ต้องตอบ
ถามว่าท่านได้ทำคำขอไปถึงสำนักงานพระมหากษัตริย์หรือไม่
หรือท่านได้ทำคำขอไปถึงส่วนงานในพระองค์หรือไม่
ท่านก็ไม่ตอบครับอันนี้ถามเรื่องนี้ตอบได้เลยครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยในกรรมการงบเองเนี่ย
ตัวแทนจากส่วนงานในพระองค์ก็มาบอกแล้ว
โครงการที่มีปัญหาขนาดนี้ไปแอบอ้าง

ผมคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
ในส่วนประเด็นอื่นๆครับท่านบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ อยู่ในสมัยของท่าน
ท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆครับท่านประธาน
เนื้อหาของผมเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทเคหะสุขประชาจำกัด
ที่ตั้งขึ้นเมื่อ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยครับ
หกห้า หรือว่าไงเพราะท่านบอกว่าเป็นเรื่องก่อนหน้า

ส่วนเอกสารว่าฟังเขาเล่ามาหรืออะไรต่าง

ก็ไม่สามารถยืนยันได้ฟังเขาเล่ามา

เป็นคำพูดของผู้ว่าการการเคหาแห่งชาติ
ที่ไปบีบผู้ถือหุ้น

ตั้งแต่วันที่สองเดือนสามวันที่หนึ่งเดือนสี่
จนไปถึงวันที่ยี่สิบเดือนห้าครับ

ท่านรัฐมนตรีได้ชัดขึ้นไปกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่า

แต่ว่ามันมีแต่ประโยชน์

แล้วไม่ต้องมีปัญหากับรัฐมนตรี

และเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องในสมัยท่านนี่แหละครับ

และเมื่อสักครู่ที่ท่านชี้แจงบอกว่า
จะต้องไปช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย

ถ้าช่วยขนาดนั้นไปตั้งบริษัทกินหัวคิวทำไมครับ
ก็ให้พี่น้องประชาชนเช่าการเคหะแห่งชาติไปเลย

เมื่อก่อนบอกว่าองค์กรของรัฐไม่คล่องตัวต้องตั้งรัฐวิสาหกิจ
ต่อมาบอกวิสาหกิจไม่คล่องตัวต้องตั้งบริษัท
ตั้งไปตั้งมาตั้งบริษัทมาแย่งงานบริษัทเก่าซะงั้น

และสุดท้ายตั้งมาแต่งหน้าทาปากจะนำเข้าตลาดหลักหุ้นแต่จะนำเข้าตลาดหลักทรัพย์

ไปพูดคุยกันอยู่แถวโชว์รูมแถวรามอินทราน่ะ

เป็นเรื่องที่เขาพูดจริงมีบันทึกชัดเจนครับ

เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องในสมัยท่านและเป็นเรื่องในปัจจุบันท่านเล่าได้เลย
อย่าไปบอกโอนทั้งหมดนี่ไม่น่าจะจริงไม่เป็นความจริง

ที่อภิปรายท่านมีผมคนเดียวครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็เป็นสิทธิ์ท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านจะตอบคืนนี้หรือจะตอบพรุ่งนี้นะครับ

ผมคิดว่าก็เอาความจริงมาสู้กันนะครับ
กราบเรียนว่าผมก็ยังยืนยันว่าข้อเท็จจริงที่เขาเล่าให้ท่านฟังเนี่ย เป็นข้อเท็จเยอะมาก
แล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่า ท่าน พูดเองว่าท่านเป็นคนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทุกครั้ง
ท่านจำได้ไหมครับ เมื่อปีที่แล้ว สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ท่านอภิปรายใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จในสภา แล้วเขาก็ไปแจ้งความ ทั้งหมดเจ็ดเรื่อง
เอกสารท่านนำมาเสนอนั้น ลงลายมือชื่อเท็จ ชื่อที่เสนอก็ไม่ถูกต้อง
รายมือชื่อก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ยศตำแหน่งที่เสนอมาก็เขียนไม่ถูกต้อง
คือข้อมูลในกระดาษน่ะเขาบอกว่าปีที่แล้วอภิปรายรัฐมนตรีกลาโหม
และมีการพาดพิงกันว่าใช้เอกสารเท็จตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้
ผมยังไม่ได้หมายเรียกเลยแม้แต่ใบเดียวไปตรวจสอบได้เลย
ท่านเอาข้อมูลอะไรมาก็บอกมาถ้าผมผิดจริงถ้าผมเท็จจริง
กระทรวงกลาโหมไม่ปล่อยไว้อย่างนี้หรอกผมไม่มายืนนั่งอภิปรายท่านอยู่หรอกปีนี้
ผ่านมาแล้วปีนึง และผมก็ว่าแล้วแหมทำเป็นพูดเนี่ย
ว่าปีที่แล้วกระทรวงกลาโหมเล่นเรื่องนี้ไว้กูเอาบ้าง
ขออภัยครับถอนคำว่าโก เอาบ้าง เพื่อดิสเครดิตแค่นั้นเอง
ก็บอกแล้วเรื่องมันเกิดในเหตุการณ์ของท่านเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า
เรื่องที่ท่านรู้ในสิบเจ็ดประเด็นก็ตอบเลยแค่นั้นเอง
ผมไม่ได้หมายความว่าท่านจะหนีหรือผมจะหนีผมก็อยู่นี่
ผมอยู่จนถึงเนี่ยผมก็รอฟังท่านตอบอยู่
แต่ท่านเกิดเอามาพูดแบบตีโวหารดีแต่พูดแบบนี้ไม่เอา
ก็เจ้าหน้าที่เขียนมาข้อมูลท่านณัฐชาปีที่แล้วอภิปรายกระทรวงกลาโหม
มีข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้รอบนี้ก็เลยตีกว้าง
ภาพวาดวาดเงาเงาเลยบอกข้อมูลทั้งหมดน่าจะเป็นเท็จ
ไม่น่าจะอยู่ในสมัยท่านโอ้โหแบบนี้อย่ามาทำครับ
เสียสภาสภาทรงเกียรติอย่างนี้ท่านก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวง
แม้ว่าผมจะเพิ่งเป็นสอสอแต่ทำกันแบบนี้ไม่เหมาะสมครับ
บอกไว้ตรงนี้เลย ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ท่านพูดอะ
ฟ้องได้เลย ผมไม่กลัวครับ และถ้าเกิดท่านแน่จริง
ต้องตอบวันนี้เลย สิบเจ็ดประเด็นนะท่านไล่มาเลยว่าท่านมี
ความถูกต้องประเด็นไหนบ้างไอ้ประเด็นง่ายๆที่ตอบได้
ยังไม่ตอบเลยแล้วก็ไปอ้างพาดพิงนู่น
ไปโทรถามพี่ช้างเลยว่าไงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมว่า
แจ้งความผมหรือยัง ใบแจ้งความเขียนว่ายังไง
จนถึงวันนี้มีหมายเรียกมาถึงผมกี่หมาย ไม่มี

ก็ขออนุญาตท่านประธานครับผมสงวนสิทธิ์ผมก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความ
อภิปรายต่อแต่ผมจะใช้สิทธิ์ตอบชี้แจงให้ชัดเจนครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านประธานครับไม่ต่อความยาวสาวความยืดครับ
ท่านประธานผมณัชชาบุญชัยสวัสดิ์ครับมีเวลาสำหรับท่านตอบอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดครับพิสูจน์กันวันนี้ได้เลยครับ
ไม่ต้องไปปั้นตัวเลขไปปั้นคำพูด พอแล้วครับท่านนัทชาครับ
ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์รัฐมนตรีจะตอบพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ว่าผมอย่าหนีสุดท้ายท่านเดินไปเฉยเลย เชิญนะนั่งลงแล้วครับ
พอแล้วครับท่านอาจารย์ เชิญท่าน